ไก่ย่างที่ไหนที่ว่าดีที่ว่าเด็ดนะคะ

เป็นไก่ย่างไม้มะดันที่จังหวัด

โอ้แถวบ้านคุณนี่ไก่ย่างบ้านดิฉัน

เออแต่ว่าคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยวันนี้นะครับ
เมืองบ้านเกิดของคุณสุภานี
สาวสวยแห่งแดนอีสานใต้นั่นเองครับ

หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นไม้มะดัน
เป็นไม้ไผ่ไม้มะค่าไม้มะม่วงไม้มะกอกหรือไม้อะไรได้ไหม
ตอบได้เลยครับว่าไม่ได้ต้องเป็นไม้มะดันเท่านั้นครับ
ถ้าจะมาชิมที่จังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้จะพาไปชิมไก่ย่างไม้มะดันที่ร้านน้องเอ๋สาขาหนึ่ง

ที่เราจะนำไปทำไก่ย่างของดีอำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสเกต
เรื่องชื่อลือชามานานแสนนานถึงรสชาติความอร่อย
ก็จะมีน้ำหมักที่ทำมาจากกระเทียมแห้งศรีสะเกด

และก็มาถึงวัตถุดิบที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือไก่

ลักษณะคล้ายไก่บ้านแต่เนื้อที่ได้จะนุ่มไม่เหนียว
วิธีปรุงคือนำวัตถุดิบทั้งหมดตามอัตราส่วน
คลุกเคล้าให้เข้ากันจนทั่วแล้วทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
เพื่อให้น้ำหมักเข้าเนื้อเวลาย่างก็จะได้รสชาติที่อร่อยถูกปากลูกค้า
หมักได้ที่ก็นำไก่ใส่เข้าไปในไม้มะดัน
ที่ตัดแต่งเตรียมไว้ด้วยการผ่าเป็นสองซีก
ผูกด้วยไม้ตอกจากนั้นก็นำไก่ไปย่าง
โดยไม้มะดันจะมีกลิ่นเปรี้ยวออกมาจากไม้

แต่ไม่ถึงขนาดกับซึมเข้าไปในเนื้อจนเสียรสชาติน้ำหมัก
จากนั้นย่างไปเรื่อยประมาณ สี่สิบห้า นาที
ก็จะได้ไก่ย่างที่หนังกรอบเนื้อนุ่มพร้อมรับประทาน
กับน้ำจิ้มรสเด็ดของทางร้าน
ที่คล้ายกับแจ่วบองแต่จะมีน้ำเยอะกว่า
ที่ร้านน้องเอ๋สาขาหนึ่งนอกจากจะมีไก่ย่างแล้ว
ยังมีอาหารอีสานเกือบทุกชนิด
ที่รับรองว่าใครได้กินต้องยกนิ้วให้
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำและหมกหมู
ที่เป็นเมนูยอดฮิตรองมาจากไก่ย่างไม้มะดัน
ถ้ามาที่ต้องทานไก่ย่างค่ะ

แต่ว่าถ้าคนจะมาทานคือดิ่งมาทานคือไก่ย่าง
กับหมกหมูรองจากไก่ย่างค่ะ
จริงหมวกหมูเนี่ยเกิดตอนค่ายมานก
ก็คนจะหายไปเลยไม่ทานไก่ย่าง

ก็จะก็เลยดังรองจากไก่ย่างค่ะ
ถ้าถามหารองจากไก่ย่างก็คือหมกหมู

เพราะที่นี่เมื่อก่อนมีไม้มะดันเกิดขึ้นตามริมคลองจำนวนมาก

เพื่อเพิ่มมูลค่าตามภูมิปัญญาท้องถิ่น
และก็มาลงตัวกับอาหารอย่างไก่ย่าง

ก็จะได้รสชาติที่อร่อยลงตัว

กลายเป็นจุดขายของไก่ย่างที่นี่
และด้วยคุณสมบัติของเนื้อไม้มะดันสด

เนื้อไม้ยังไม่ไหม้ดำหรือบิดงอ

เป็นผลิตภัณฑ์ไก่ย่างไม้มะดันของชุมชน

แรกเริ่มคือเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ
ไม้มะดันเนี่ยจะมีเยอะตามริมห้วย

แล้วก็เอามาทำมาเป็นไม้คีบไก่

ติดว่าน้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะหาไม่ได้ถึงจะ

แรกเริ่มเลยคือขายบนรถไฟค่ะ

เริ่มมีร้านป่าปลายขายตามข้างทาง
เพราะว่าเป็นทางผ่านคนสัญจรไปมาค่ะ
ถ้าย่างสุกใหม่ๆนี่จะหนังกรอบอร่อยค่ะ
ก็คือไก่ของเราจะคัดสรรจากไก่ไก่บ้านอีสานของเบทาโก
จะคล้ายไก่บ้านเพราะว่าสมัยเดี๋ยวนี้คือไก่บ้านเนี่ยหายากมากแล้วค่ะ

อันนี้คือจะเป็นไก่บ้านอีสานของเบทาโกค่ะ
จะนุ่มกว่าไก่บ้านแล้วก็จะไม่เหนียวเหมือนไก่บ้านค่ะ
หากใครต้องการไปชิมไก่ย่างไม้มะดันห้วยทัพทัน

มุ่งหน้าไปตามถนนเส้นทางหลวงหมายเลขสองสอง

ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดศรีสะเกดและจังหวัดสุรินทร์
ก็จะพบเห็นร้านขายไก่ย่างเจ้าดังอยู่ริมถนน
และนอกจากนี้ยังมีอีกมากมายหลายร้านค้า
ที่ตั้งเรียงรายทั้งสองข้างทาง

และเข้าไปรับประทานกันได้เลยครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหถ้าฉีกลากไก่ของคุณสมศักดิ์เนี่ยนะคุณ
สมศักดิ์เวลากินไก่เนี่ยเขามีอารมณ์กับการทานไก่มากเลยนะครับ
ปกติก็จะลากลงไปในน้ำแล้วก็หมุนกิน ติ้ว เดี๋ยวคน อันนั้นอันนั้นคุณไปดูใครมา ไม่ใช่ อ๋อเหรอเอาไม่ใช่คุณสมศักดิ์เหรอ ไม่ใช่คนด้วย ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษแหมก็เห็นแกหมุนไก่ก็มัน คลิปที่ดิฉันถ่ายหรือเปล่า

น้ำอะไรอย่างนี้ กินไก่ไงกินให้อร่อยต้องใช้มือกินแบบไม่ต้องกลัวเลอะเทอะฉีกให้กระจาย
แถวนั้นนี่ไก่ย่างไก่ย่างเยอะนะ ใช่ค่ะ มาเป็นสองข้างทางเลยคุณหลายร้านเยอะแยะเลย

ว่ามีโอกาสก็แวะกันทุกร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสแวะทุกร้านเลยล่ะ ร้านละไม้ ร้าน ร้านหนึ่งร้านเออแวะไปเลย